แล้วก็ใส่เกียร์เอาไว้เพื่อกันไม่ให้รถไหล
ทีนี้พอจะกลับมาขับรถต่อ

พอสตาร์ทปุ๊บรถพุ่งลงไปแบบนี้เลย

มากันสองคนนะคะรอดหนึ่งส่วนคุณตาเนี่ยงมหาร่างกันอยู่นานสองนานเลยค่ะ
นี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะตรงคลองชลประธาน
ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลที่ดอยสะเก็ด ก็ตอนที่เขาไปเนี่ย
เขาพบรถซาเล้งคันนี้ค่ะจมอยู่ในคลองก็ช่วยกันดึงรถขึ้นมาจากน้ำ
แต่ไม่พบคนที่ตามหาคือคุณตาสวัสดิ์พรมสวัสดิ์ อายุเจ็ดสิบสองปี
ครับ ซึ่งจมน้ำหายไปตั้งแต่เมื่อคืน ก็งมหากว่าสองชั่วโมง โอ้
ปรากฏชาวบ้านมาบอกว่าพบแล้วเป็นศพนะคะ
อยู่ห่างจากจุดตรงนี้ประมาณกิโลครึ่ง ก็เลยไปกู้ร่างขึ้นมานะคะ
ซึ่งเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยนะคะเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าเมื่อวานเขาก็นั่ง
เล้งคันนี้มากับคุณตานั่นแหละมาทำสวนแถวนี้
แล้วคุณตาก็จอดซาเล้งแล้วน่าจะใส่เกียร์ไว้เพื่อกัน
ไม่ให้รถไหลแต่ว่าลืมปลดเป็นเกียร์ว่างอะค่ะ
จังหวะที่สตาร์ทรถอีกครั้งหนึ่งรถที่เข้าเกียร์ไว้มันเลยพุ่งลงไปในน้ำ
คุณตาก็ไปกับรถด้วยค่ะจมน้ำหายไปเพราะว่ากระแสน้ำก็ค่อนข้างเชี่ยว
ส่วนตัวเองเนี่ยว่ายน้ำหนีตายขึ้นฝั่งก็รอดมาได้แบบบุดหวิดค่ะ
นี่ก็แหมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณตาด้วยนะคะ
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์สำคัญสำหรับ เราๆท่านๆที่จะไปจอดรถริมน้ำแบบนี้เลยนะคะ